สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ เอาละ
เดี๋ยวกำลังวันนี้เขาเป็นวันอะไรนะที่กลางคืนยาวนานกว่ากลางวัน
ทำไมล่ะ ก็เป็นวันถ้าสมมติเอาจริงๆตามหลักวิทยาศาสตร์บอก
เป็นวันที่เริ่มหน้าหนาวของเมืองนอกเมืองนาตามหลักแบบว่าที่ความเชื่อ
เขาบอกโอ้โหเป็นวันที่แบบว่าแรงนะ จริง ใช่ กว้างที่สุด
ก็คือหมายความว่าการหมุนของดวงจันทร์กับโลกกับพระอาทิตย์เลยมี มีระยะเพิ่ม
ใช่ใช่ใช่ ซึ่งเขาก็บอกว่ามันมันจะมีกลางกลางคืนกับกลางวันใช่ไหมฮะ
แตกต่างกันตรงนั้นเองว่าจริงแล้วเนี่ยยี่สิบสองธันวาคมวันเหมายัน
หรือตะวันอ้อมข้าว เขาว่าอย่างนั้น กลางวันเนี่ยจะสั้น
กลางวันเนี่ยจะสั้นแต่กลางคืนเนี่ยยาวนานสูงสุดในรอบปีนะ ฮะ อุ้ยดีใจได้นอนเยอะอะ ครูอ้วนคะเราเราต้องไม่อยากนอนเยอะ
พระอาทิตย์ขึ้นเร็วพระอาทิตย์ขึ้นช้า คือปกติเนี่ยสักหกโมงตีห้ากว่าๆหกโมง อ่า
อาทิตย์จะขึ้นแล้วแต่เขาบอกวันนี้พระอาทิตย์ขึ้นหกโมงสามสิบหกนาที
แล้วก็พระอาทิตย์ตกเนี่ยก่อนอีกสักแป๊บนึงเนี่ยนะฮะ ตกแล้ว
ก่อนหกโมงเย็น ถูกต้องห้าโมงห้าสิบห้านาที มืดเร็วว่างั้นนะคะ
เป็นธรรมดาของหน้าหนาว หน้าหนาวใช่ ใช่ไหม
เร็วแสดงว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าอย่างพระอาทิตย์น่าจะขึ้นช้ากว่าทุกที
ดูไหมคะ พระอาทิตย์ขึ้นขึ้นเร็วตกช้าใช่ไหม ก็เอาง่ายๆว่า
กลางคืนจะยาวนานที่สุดในรอบปีเขาเชื่อกันอย่างนี้โดยวันดังกล่าว
ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงเฉียงไปทางใต้มากที่สุด
นะฮะแล้วก็จะส่งผลให้กลางวันเนี่ยสั้นที่สุดกลางคืนเนี่ย
ถือว่ากลางคืนของวันนี้นะจะยาวนานที่สุดในรอบปี โอ้ตายแล้ว
แมวฉันไม่กลับบ้านแล้วอย่างเงี้ย กลางคืนมันออกไปไง ทำไมอะ
มันก็ดำรงชีวิตด้วยแสงเนอะ ดิฉันนึกว่าคุณจะไม่กลับบ้าน
คุณเป็นนกฮูก บางคนก็บอกว่ามันจะส่งผลต่ออากาศหนาว
แต่เขาก็ประกาศแล้วนะฮะ อากาศจะร้อนขึ้นร้อนขึ้นถึงสิ้นปี Merry Christmas. โอ้ย
มาสไม่มีความหนาวให้คุณ ไม่เป็นไรค่ะยังไงอยู่ที่ใจนะคะ
คุณ ขา เรามี โฟมค่ะเดี๋ยวเราพ่นให้เป็นหิมะ หิมะไงคะ ทำไมอะ
สำลีก็ได้ลูก ซึ่งก็บอกว่าที่จริงวันอย่างนี้คือ
วันนี้แหละก็ถือว่าเป็นวันที่ปกติเราจะบอกว่า
กลางวันยาวนานใช่ไหม แล้วก็กลางคืน จ้ะ สายมูทำอะไรไหมคะ
ไม่รู้ไม่ได้ทำอะไรกันเลยค่ะวันนี้เนาะ พอแล้วหยุดไหว้
แล้วเหนื่อยแล้วสิ้นปีให้พักพักพักจิงกาเบลกันบ้าง ไหว้มาก
ไปทำงานอีกนะ เอาละนะฮะท่านผู้ชมฮะวันนี้คนไทยทั้งประเทศ
ยังส่งกำลังใจให้กับการเรียกได้ว่าค้นหาเหลืออีกยี่สิบสามชีวิต
ซึ่งเราได้จะส่งกำลังใจว่าขอให้เจอสิ่งดีขอให้เจอแบบทุกคนกลับมาอย่างปลอดภัย
แต่วันนี้ ปรากฏว่าตั้งแต่เช้าทางโฆษกกองทัพเรือเขาบอกว่าเจอไหมมีชาวประมงเจอจริง
ชาวประมงเนี่ยไปพบร่างผู้เสียชีวิตนะฮะซึ่งรอยมาจากอยู่บริเวณเกาะเสร็จ
เขาก็นำเรือยางเนี่ยออกไปค้นหานะครับ
เมื่อไปถึงบริเวณข้างเกาะเสร็จประมาณสักสี่กิโลเมตรเนี่ย พบร่างผู้เสียชีวิตลอยอยู่
ต้องยอมรับสภาพเน่าเปื่อยคาดว่าเสียชีวิตมาประมาณหกวันแล้ว
ไม่พบร่องรอยบาดแผลฮะคือไม่พบร่องรอยบาดแผล
ผู้สื่อข่าวก็บอกว่า ก็มีการตอนนี้คนจะติดตามจากทวิตเตอร์ของกองทัพเรือ
ทวิตเตอร์ของกองทัพเรือเขาก็ยอมรับว่าโอเคละพบร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งคนหนึ่งราย
ลอยอยู่ทะเลบริเวณเกาะซุยเกาะเสร็จอำเภอชายาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ย
ผู้บัญชาการแม่ทัพเรือหนึ่งเผยว่าขนาดนี้ ได้นำร่างดังกล่าวขึ้นมาจากทะเลแล้ว
โดยต้องหลังจากนี้ปุ๊บก็ต้องไปตรวจอัตลักษณ์ว่าเป็นยังไง
เพราะฉะนั้นวันนี้เหตุการณ์การค้นหาจะมีสิ่งที่น่าจับตามองอยู่สองอย่าง
คือเจอแพร่ เหมือนแบบเป็นเรือยางกู้ภัยแต่ปรากฏว่าไม่เจอ
ไม่เจอคนอยู่ในนั้นเลย ซัดไปหมด
กลับเจอศพผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะดูว่า หลังจากที่ไปตรวจอัตลักษณ์แล้ว
ใช่ทหารไหมก็ต้องมีการตรวจว่า อืม
เพราะว่าในวันเกิดเหตุมีเรือลำอื่นเขาก็ประสบภัยด้วย

วันนี้ สิ่งหนึ่งที่จะต้องตั้งคำถามมาเยอะเหลือเกินที่เมื่อวานเราถามกันไป
วันนี้มีภาพที่แชร์กันออกมา
มีทหารเรือคนหนึ่งไม่มีชูชีพจริง

เฮ้ย เสื้อชูชีพตัวหนึ่งมันไม่ได้แพงอะ

ถ้ามีเสื้อชูชีพกับไม่มีเสื้อชูชีพความแตกต่างกันมันมีไหม

ซึ่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าถ้ามีเสื้อชูชีพเนี่ย

แต่ถ้าสมมุติวันนี้เรานับกันไปแล้วอะ

ใช่ อืม
ภาษาชาวบ้านคือเสื้อชูชีพถ้าคุณใส่เสื้อชูชีพเนี่ย

วันกว่าสองวันครึ่ง

เราไม่สามารถประคองตัวเองได้นาน

วันนี้เขาก็ไปดูว่าเอาล่ะ
เมื่อมีประเด็นสังคมที่มันเกิดขึ้นมาว่าเสื้อชูชีพมันแพงนักแพงหนาเหรอ
ก็มีการตรวจสอบฐานข้อมูล
ในการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐเนี่ย

ถึงสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะ
เขาบอกว่าทุกปีเนี่ย

ก็มีการดำเนินการซื้อเสื้อชูชีพนะ

อย่างน้อยสี่สิบเจ็ดรายการ
วงเงินเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบหกล้านสี่แสนสามหมื่นบาท

วงเงินอยู่ที่ สี่ล้านแปดแสนสองหมื่นบาท

แสนสองหมื่นบาทอันนี้เฉพาะเสื้อชูชีพนะ
เพราะฉะนั้นเขากำลังบอกว่ามันมีการจัดสรรทุกปีอะ

อยู่ที่สามแสนสามล้านแปดแสนแปดหมื่นบาท ปีหกหนึ่งอยู่ที่ ค่ะ

ปีหกสองอันนี้คือเริ่มเข้าโควิด
ถูกต้องไหมปีหกสองหกสามเราเริ่มเข้าโควิด ใช่

ไม่ใช่ประมาณสี่ล้านสามแสนหกหมื่นบาท

แต่ก็ยังมีการจัดซื้อจัดจ้างเสื้อชูชีพ

วงเงินในการซื้อเสื้อชูชีพอย่างเดียวนะฮะ

ถึงน้อยลงมา

เสื้อชูชีพตัวหนึ่งมันตัวละแสนเหรอ

ชีวิตคนมีค่านะ
ปรากฏผู้สื่อข่าวก็ตรวจสอบเอกสารประกอบ

ในแผนพื้นพื้นฐานนะฮะ
ต่อคณะกรรมการวิสามันพิจารณาร่าง

การดำเนินงานที่สำคัญในปีงบประมาณ
โครงการพัฒนาขีดความสามารถกองทัพเนี่ยวงเงินอยู่ที่

กองทัพเรือจัดซื้อพลยุทธโปรกรณ์

รักษาอธิปไตยพรมแดนของบ้านเราเนี่ยนะฮะ

แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกองทัพเรือเขาบอกว่าเอาเรือตรงเนี้ย

วันนั้นน่ะมันก็เกิดอุบัติเหตุหลายหลายหลาย

เรือลำนี้คือเรือรบอายุการใช้งานเรือรบอยู่ที่สามสิบกว่าปีถูกต้องไหม
ตอนนี้ปีสามสิบห้าปีแล้วเขาก็เลยถามไงว่าเฮ้ย ถ้าสมมุติเรือรบเจอคลื่น
ปกติเขาเคยวัดกันเนี่ยว่ามันน่าจะอยู่ได้นะกับคลื่นห้าเมตร
ก็ต้องรับไหวเพราะมันเป็นเรือรบอะเรือรบมันต้องพิเศษ
แล้วก็เพิ่งมีการดูแลโอเวอร์ฮอลกันใหม่อย่าง เต็มที่เลยในหนึ่งปีที่ผ่าน มา อืม ฮะ
มันก็เลยมีคำถามสังคมว่าหรอ แล้วก็วันนี้คือยังไงต่อล่ะมันคืออะไรต่อ
แล้ววันนี้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามคน จะเป็นยังไงต่อไปใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยนะคะ ได้มีการส่งยานสำรวจใต้น้ำค่ะ
เพื่อจะหากำลังพลในซากเรือของ เรือหลวงสุโขทัยเราขยายพื้นที่ค้นหาไป
จนถึงชุมพรด้วยนะคะ โดยพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุล
เป็นผู้บัญชาการ ทัพเรือภาคที่หนึ่งได้เปิดเผยบอกว่าเรือหลวงบางระจันค่ะ
ได้เข้าเทียบที่ท่าเรือประจวบอำเภอบางสะพาน
เพื่อรับเจ้าหน้าที่จากนั้นก็ไป ตรวจสอบภาพใต้น้ำ
ตรวจสอบภาพของเรือหลวงสุโขทัย
แล้วก็ตรวจดูว่ามีกำลังพลเนี่ยติดอยู่ในเรือหลวงสุโขทัยหรือไม่
พร้อมกับสแกนพื้นที่โดยรอบเพื่อค้นหาผู้สูญหายด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้การขยายพื้นที่ออกไปเนี่ย
ได้ขยายไปจนถึงจังหวัดชุมพรแล้วก็รอยต่อของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เนื่องจากเจ้าหน้าที่เนี่ยได้พบโดมเรือแล้วก็แพชูชีพของเรือหลวงสุโขทัย
ตลอดจนแพชูชีพของเฮลิคอปเตอร์ที่หย่อนลงไป

แต่ว่าถูกคลื่นเนี่ยซัดลอยไปจนถึงอำเภอหลังสวน
อำเภอละแมจังหวัดชุมพร
ทำให้มีความเป็นไปได้ว่าผู้สูญหายบางส่วนอาจจะถูกคลื่นเนี่ยค่ะ
ซัดไปจนถึงจังหวัดชุมพรได้
อืมไกลมาก ซึ่งช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่คลื่นลมแรงอยู่ นะคะ ตอนที่เกิดเหตุแรง
ขณะเดียวกันเหล่ากาชาดของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ได้ลงพื้นที่และให้กำลังใจครอบครัวผู้ประสบภัย
พร้อมกับประสานความช่วยเหลือเรื่องเสื้อผ้ายารักษาโรค
แล้วก็ความต้องการอื่นๆของครอบครัวผู้ประสบภัย
ซึ่งเนื่องจากหลายครอบครัวเดินทางมาด้วยความเร่งรีบมาก
แล้วก็ไม่ได้มีความพร้อมในเรื่องของเครื่องนุ่มห่ม
หรือยารักษาโรคใช่ไม่ได้เตรียมอะไรเลย
แค่แบบว่าแค่ เขารีบมาก็
ทุกคนมันไม่มีเวลาที่เตรียมตัวอะไรกันหรอกฮะ

แต่ว่าล่าสุดกว่านั้นอีกนะคะ
ทางด้านของกองทัพเรือได้ลำเลียงร่างของกำลังพลทั้งหกนาย
ซึ่งพวกเราได้ทราบแล้วว่าได้เจอเจอนะคะ
ก็ได้มีการผ่านตรวจอัตลักษณ์บุคคล
แล้วก็มีการยืนยันตัวตนจากญาติสายตรงแล้ว
ก็จะขึ้นเครื่องนะคะ สี่ร้อยสามสิบ ไปยังชาปน สถานของกองทัพเรือ
ที่จังหวัด ชลบุรีนะคะทางด้านอำเภอสัตหีบ
เพื่อจัดพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพแล้วก็บำเพ็ญกุศล

โดยจะมีทหารกองเกียรติยศ แล้วก็รอรับอย่างสมเกียรติ
โดยมี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
จะเข้าร่วมในพิธีด้วยค่ะ

บางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ทันได้มองชีวิตคนอื่นนะ
เราก็จะรู้อีกทีมีค่าว่าคนนั้นเป็นญาติเรา
จริงแล้วอันนี้เราเชื่อว่าเป็นข่าวเศร้า

เป็นคุณหมอคนหนึ่งที่แบบจิตวิญญาณของเขายังอยู่ในนั้นเลย
เอาไปสักนิดนึงครับหนาวแล้วเนอะตอนนี้อากาศหนาวอย่างนี้แล้ว
แหมไม่รู้วันนี้ดูสิใส่สีเดียวกันมาเลย
ข่าวนี้นะคะคุณแม่
หรือแม้แต่สาวๆที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์
ที่ช่วยบำรุงผิวอย่างอ่อนโยนค่ะ
ให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ไม่แตกแห้ง

โลชั่นบำรุงผิวสูตรอ่อนโยนจากธรรมชาติเลยนะคะ
สำหรับผิวบอบบางอย่างเราๆค่ะ

ยังมีส่วนผสมของดอกซากุระ
วิตามินอีน้ำมันดอกทานตะวันแล้วก็น้ำแร่ธรรมชาติครับ

สูตรจะชุ่มชื่นพิเศษและจะช่วยเติมเต็ม
แล้วก็กักเก็บความชุ่มชื่นของผิวแบบคูณสอง

กลิ่นเนี่ยก็จะหอมระมุนเลย

แล้วก็ทำให้คุณผู้ชมมั่นใจได้เลยว่า
โยนนะแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อผิวนะคะ
ไม่ว่าจะผิวผู้ใหญ่ผิวผู้สูง อายุ ผิว ทารกเนาะ อืมหอมมากอะ
แล้วก็ผิวบอบบางคือคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ
ไม่มีการแพ้อย่างแน่นอนค่ะ

วันนี้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปเลยนะคะ
หรือร้านค้าใกล้บ้านท่านค่ะ
ครับเอาละเราไปครบทรงชาติกันก่อนเดี๋ยวกลับมาฮะ
เอาจริงเรื่องแตงโมเราสรุปปีนี้เป็นข่าวที่คนให้ความสนใจเยอะที่สุด
มีการค้นหาชื่อแตงโมเยอะมาก ค่ะ

ก็ขึ้นเนอะอันดับสามใช่ไหม สอง อันดับสอง สองแม่

แม่ แม่แบบยังไงคะถึงจะถูกต้องการร้องแม่เนี่ย

ต้องครูสอนร้องเพลง เราเราตอนเราพูดอะเราจะแต่ท
พอนึกหน้าแม่ด้วยมันจะเสียงมันจะไป เอง ใช่ มันจะ ไปเอง

จริงแล้วเราไม่ได้ติดตามข่าวแตงโมกันมาอยู่สักหลายเดือนอยู่เหมือน

รู้ว่าโอเคละเขาพร้อมจะรับผิดชอบ

ตอนนั้นแม่เขาพูดจริงใจประมาณเขาอยากได้รถใหม่

เอ่อปอจะจัดการรถใหม่ให้เขา แล้วก็จะได้เงิน
รายเดือนทั้งหมดรู้สึกจะเดือนละกี่หมื่นนะแองจี้สามหมื่นบาท

อายุ แปดสิบ อะ หมายถึงอายุแม่แปดสิบอะตอนนั้นอะหมายถึง อายุ แปดสิบ
ปรากฏวันนี้ศาลจังหวัดนนทบุรีก็ได้นัดตรวจพยานในคดีนางสาวพัทริดา

เราจำกันได้แตงโม วันนี้ทุกอย่างคือการพัดตกเรือเสียชีวิต
โดยสารเนี่ยได้นัดฝ่ายโจทย์แล้วก็จำเลยหกคน ก็มีกระติกนั่นแหละ
มีแซน มีปอมีจ๊อปแล้วก็มีโรเบิร์ตนะฮะแล้วก็มีกุญซือ
ก็คือคนซื้อที่บอกว่า ไอ้ผู้ว่า ทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นชื่อเอ็ม ทำอย่างนั้น
แล้วก็มีทนายความส่วนตัวเดินทางมาเพื่อเข้ายื่นพยานหลักฐานทั้งหมด
วันนี้นางพะนิดาสิริยุทธโยธินนะครับพร้อมทนายความส่วนตัว
ก็เดินทางมาที่จังหวัดนทบุรีศาลจังหวัดนทบุรีเนี่ย
ก็เปิดเผยว่าณวันนี้ คุณแม่เนี่ยไม่ได้ติดใจปอกับโรเบิร์ตแล้ว
เนื่องจากว่าได้รับการดูแลเยียวยาจนเป็นที่พอใจ
ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็รักษาสัญญาเป็นอย่างดี
แม่ว่าอย่างนั้น ตนเนี่ยจึงไม่ได้ติดใจในส่วนนี้
ส่วนจำเลยที่เหลือเนี่ยคุณแม่เนี่ยนะฮะ
ยังได้รับการติดต่อหรือพูดคุยใดก็ไม่ได้มีการติดต่อ
หรือพูดคุยใดทำให้ตนเนี่ยก็ยังคงติดใจอยู่
ไปฟังเสียงคุณแม่สักนิดหนึ่งฮะ ไม่มีเนาะฮะ
ขณะเดียวกันวันนี้อายการซึ่งเรารู้อยู่แล้วอายการ
คนที่ทำคดีนี้ชื่ออายการดาว
เป็นการนัดตรวจพยานหลักฐาน
ซึ่งในทางปฏิบัติศาลจะสอบถามทั้งโจทย์แล้วก็จำเริญ

จะสู้คดีในชั้นศาลตามกฎหมาย

ใครจะสู้คดียังไง

ส่วนพยานหลักฐานเนี่ยทางฝ่ายอายการเขาบอก

ที่สามารถจะดำเนินคดีกับจำเลยได้
แต่วันนี้ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียด

เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้การเรียกพยานบุคคล

บริบูรณ์ในชั้นสอบสวนหมดแล้วนะฮะ
จากนี้ก็จะเป็นกระบวนการพิจารณาในชั้นศาล

ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น

จนถึงณวันนี้ประมาท
จนทำให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตาย
จำเลยยังคงให้การปฏิเสธและไม่รับในชั้นสอบสวน
แต่ในชั้นศาลอันนี้ ก็ไม่สามารถตอบได้
ขณะเดียวกันทนายความส่วนตัวของกระติก
เขาบอกว่าฝ่ายจำเลยทั้งหกคน
ได้เดินทางมานัดตรวจพยานกับศาลครบทุกคนแล้ว
ซึ่งมีพยานบุคคลในคดีเนี้ยนะ
พยานบุคคลนะหนึ่งร้อยห้าสิบคน
คือทุกที่ที่ผ่านไป
ถูกโดยเขาเนี่ยทนายเนี่ยเขาจะยื่น
บอกเฮ้ยตัดตัดตัดพยานออกบ้างไหม

ต้องตัดพยานที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีเนี่ย
ให้เหลือเฉพาะพยานแวดล้อมไหม

กว้างมากเวลาจะเยอะยาวไป
แต่มันก็มีประโยชน์นะเพราะว่าบางจุดอาจจะขาดแล้วมันไปอยู่ในอย่างเงี้ย
จำนวนเยอะมันต่อเรื่องได้นะ

นะฮะแล้วก็จะนัดแรกเนี่ยจะเริ่ม
อีกทีไม่ได้จบนะฮะสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกคือปีหน้า

จะมีการสืบพยานทั้งหมด

จะเริ่มสตาร์ทเนี่ยสองมีนาคมหกหก
ไปสิ้นสุดสอบพยานเนี่ยสิบหกสิงหาคมปีหกเจ็ด
โอ้โห ปีกว่า

อันนี้คือสอบปากพยานถูกต้องไหม
เขาบอกว่าจะเริ่มกันเนี่ยพยานเนี่ยเริ่มนัดแรกเนี่ยสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ไปเสร็จน่ะสิบหกสิงหาคมปีหกเจ็ด เจ็ดน่ะ
สำหรับประเด็นที่คุณแม่บอกว่าจำเลยทั้งหกคนไม่ติดต่อเพื่อเยียวยาใดเลย
ค่ะ แม่ว่า ทำให้ทนายความส่วนตัวของฝ่ายจำเลยทั้งหกคนเนี่ย
นำเอกสารสัญญาประนีประนอมยอมความมาฮะ อะ หนังคนละม้วน อ้าว อ้าว อ้าว อ้าว
ว่าไปว่าไป ก็คือเอาง่ายเขาทนายเขาเอามาเลย
ทราบว่า ในการเยียวยาครั้งแรกอะ เขาก็ย้อนกลับไปว่าทางฝ่ายจำเลยคือคนบนเรือทั้งหกคนเนี่ย ค่ะ

ฮะ ครั้งแรก อะ

อืมก็หรือนางพนิดาก็เซ็นหนังสือยินยอมไปแล้วนี่
ก็ยินยอมต่อหน้าศาลไปแล้วนี่ทนายก็บอก
ต้องจ่ายสามหมื่นบาทจนถึงอายุ
ดสิบ อือฮะ ค่ะ ก็น่าจะก็น่าจะจบ เขาก็ ว่าอย่างนั้น ปรากฏว่าแม่บอกแม่
ขอมันไม่พอเนาะ ขออีกสองหมื่น ขออีกสองหมื่น แม่ เป็น
ตอนนั้นไปคุยต่อหน้าศาลคือสามไม่ขอเพิ่มหน่อย อีกสองหมื่น
ทางฝ่ายจำเลยทั้งหกคนก็อ้าวก็จบไปที่สามหมื่น
มาเอาอีกสองหมื่นทำไมอ่ะอืมก็เลยไม่เห็นด้วยเอ้ย
ปรากฏว่าไม่ให้สองหมื่นแม่โกเว้นก่อนกลับเลยค่ะ
กลับบ้านเลยค่ะ อ้าว ปิดปิดเลย
ใช่ไหมแต่คือทนายเขาบอกอ้าว
เนี่ยจบไปแล้วนี่แม่แม่จบแล้วนะสามหมื่นอะแม่จบแล้ว
แม่จะมาเอาอีกสองหมื่นได้ยังไงอะ แต่มันก็ควรจะต้องจบนะ
เพราะทุกอย่างมันเป็นไป ตามขั้น ตอนแล้วอะ เซ็น แล้วแต่เขามีทนายเดี๋ยวดูทนายก็ต้องหาช่องทางให้
ไม่แต่เขาจบแล้วเพราะว่าเขาตกลงต่อหน้าศาลแล้วทุกโยงแฮป
ปีหมดแล้วเขาพยานก็คือทนายของทางหกคนบนเรืออืม
เขาบอกอ้าวก็ชดใช้แล้วก็ส่งเงินมาให้ตลอดแล้วนี่
คือเดือนละสามหมื่นบาทตอนนั้นคือสิ่งที่เราตกลงกันต่อหน้าศาลที่เคารพ
ถูกต้องไหม มันสมบูรณ์แบบทำทุกสิ่งอย่าง ถือว่าสมบูรณ์แบบ
มีหนังสือสัญญายินยอมดังกล่าวหมดแล้ว อืม เออ
เดือนละสามหมื่นวันนั้นทุกข่าวทุกช่อง ก็เป็นพยานหมดเลย ใช่
แต่วันนี้แม่บอกแม่ขอเพิ่มอีกสักสองหมื่นเขาบอกไม่ได้จบไปแล้ว
ที่คนหลายคนมาว่าทำไมแบบไม่เอาเพิ่มกว่านี้เพราะว่าไปถึงแปดสิบไปเหรอ
อายุคนของแม่แปดสิบอะ ก็ต้องจ่ายไปเรื่อยจนกว่าแม่จะแปดสิบ อืม
ก็ที่กรณีที่คนถามว่าถ้าเกิดแม่มาถึงแปดสิบล่ะ บ้า
ก็ไม่คุ้มไง ก็ใช่คนเขาตั้งข้อสังเกตว่าทำไมไม่เพิ่มไง
แต่ก็คือเขาบอกจบไปแล้วไงแม่ก็บอกอ้าวเพิ่มไม่ได้กลับบ้าน
ดีกว่าเนี่ยกลับเลยวันนี้ อุ้ยเหรอ ต้องติดตามกันต่อไป ใช่
ก็ยัง ก็กว่าจะสอบพยานเสร็จก็เกือบสองปีไหมอะปีกว่า จริง หกเจ็ด
นู่นน่ะ ใช่ คนเยอะไง อะมาจากคุณแม่ มาดูเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า
บ้าง อืม ทางด้านของอธิบดีกรมควบคุมมลพิษค่ะ อ่า ค่ะ
ออกมาพูดออกมาบอกเรานะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ที่ดีนะ คุณเอ่อ
เป็นศักดิ์สุรัสวดีนะคะ และผู้อำนวยการศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษ
ทางอากาศได้เปิดเผยบอกว่าสถานการณ์ของประเทศไทยโดยโดยรวมตอนนี้
พบว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมีแนวโน้มจะสูงขึ้น นะคะ อ่า
ตอนยามเช้าที่เราเห็นนะเราก็ อ๋อเราก็นึกว่าจะเป็นหมอกที่ เขายังอยู่
สดชื่นอะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่นะคะ
เขาบอกว่าด้วยปัจจัยทางด้านเพดานการลอยตัวของอากาศที่เริ่มต่ำลงนะคะ
แล้วก็มีความเร็วที่อ่อนและการยกตัวของอากาศไม่ดี
จึงทำให้เกิดอากาศนิ่ง แล้วก็เป็นการสะสมของฝุ่นละออง
พี เอ็ม สองจุดห้า มากขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ปริมณฑลในช่วงระหว่าง ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ ธันวา
อืม ควรจะมีพื้นที่ที่จะต้องระวังพิเศษ
กรุงธนเหนือกรุงธนใต้ แต่ยังไม่พอเท่านั้นค่ะ อืม
ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ซึ่งตอนนั้นก็จะใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ
โอกาสที่จะพบสถานการณ์ฝุ่นละอองขึ้นสูงในพื้นที่ของกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลอีกครั้งหนึ่ง
จะต้องขอให้ประชาชนต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ขอความร่วมมือด้วยนะคะ
งดเผาวัสดุทางด้านการเกษตรในที่โล่งโดยเด็ดขาดเลยนะคะ
แล้วก็ขอรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนทุกๆคนเลยนะคะ หากขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคล
กรุณาเลยค่ะ กรุณาจริงๆ ดิฉันขอเป็นคนหนึ่งที่ขอความกรุณาเลยว่า
ดับเครื่องยนต์ด้วยมาจอดนิ่งๆอยู่กับที่โดยเฉพาะที่การเข้าไปจอดอยู่ในตามห้าง ต่างๆ ที่แคบต่างๆนะคะ ใช่ ติดเครื่องเอา ไว้ ที่แคบอะค่ะ ติดงาน เปิดแอร์ไง
แล้วก็ขอให้หมั่นบำรุงรักษาเครื่องยนต์ไม่ให้ก่อควันดำ
ไม่ให้กระทบกับสุขภาพอนามัยของประชาชน ซึ่งเป็นเพื่อนๆของเรานี่เองล่ะค่ะ
เออใช่ มาคู่กันตลอด จริง
คือเราไม่รู้ว่าตอนนี้มันไอจากอะไรแต่ก็คนก็เลยไปแชร์กันเห็นไหม
เมื่อวานที่เป็นเรื่องเป็นราวที่พยาบาลคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่อะ ค่ะมะเร็ง

เขาตรวจตลอดนะไอปุ๊บก็ไปตรวจ
ปุ๊บจนไอออกมาเป็นเลือดก็บอกอ๋อสงสัยเลือดเส้นเลือดฝอยอะแตก ไม่ใช่
มีก้อนอยู่ที่ปอด แล้วก็ระยะแบบว่าลุกลามนะ

แล้วก็บอกอยู่ดีนะเอ๊ะปวดเมื่อยตัว

มะเร็งมันกระจายตัวไปตามกระดูก

แล้ววันนี้มะเร็งเราเมื่อก่อนโอเคละเราดีใจที่แบบ
เราจะเป็นยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์เรายังอยู่มาถึงขนาดนี้
วันนี้มะเร็งมันไม่ได้เลือกว่าอายุเท่าไหร่นะ
มะเร็งตอนนี้ยี่สิบกว่าสิบกว่าเป็นกันแล้ว
ก็ขึ้นอยู่กับอาหารที่เรากิน

แวดล้อมอากาศหายใจเนอะ
แต่บางคนก็บอกว่าฉันก็ไม่ได้อยู่ใกล้ในที่ที่มันแย่
มีควันไม่บาลงบุรีก็ไม่ได้ใกล้

หรือแบบว่าเวลาหายใจให้เต็มปอด
นี้ต้องใช้คำว่า หายใจยิ่งหายใจเยอะ

กลายเป็นคนเชียงใหม่ที่เรารู้สึกว่าสมัยเมื่อก่อนเราจะต้องไปเที่ยวเชียงใหม่อะ

กลายเป็นแหล่งที่คนเป็นมะเร็งเยอะที่สุด

เพราะว่าเขาช่วยให้เขาไม่แบบโดนแมลงรบกวนอย่างนี้ค่ะ
มามาอีกข่าวข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวใหม่นะข่าวเก่า
แล้ววันนี้ก็ยังมีคนรายงานข่าวนี้อยู่นะคะ
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะที่มีพระนะคะทำพิธีแล้วก็เป่า
แล้วก็ไฟก็ลามไปที่ตัวท่านนะคะ
ก็นี่เลยค่ะเขาบอกว่าเนี่ยอย่างในภาพนี้นะ
หรือพระอาจารย์ติ๊กนี่แหละค่ะเจ้าอาวาสวัดป่าห้วยลาดนะคะ
รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นเจ้าสัวแสนล้านนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งค่ะ
เป็นรุ่นเศรษฐีสร้างโบสถ์นะคะนี่ก็เรียบร้อย

นี่ก็นี่แหละค่ะไฟก็ลามไป
ปรากฏว่าผู้สื่อข่าวก็ลงเข้าไปดูพื้นที่นะคะอาจารย์ติ๊กบอกว่าอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเออเขาเห็นข่าวแล้วล่ะค่ะอาจารย์ท่านบอกท่านเห็นข่าวแล้วนะ
ส่วนสาเหตุที่ไฟลุกในขณะทำพิธีเสกพระเหรียญเนี่ยนะคะ
ก๊าซอะ แล้วปรากฏว่าศักดิ์สิทธิ์เกินไปลุก ลุกไม่ อ่า
ไม่รู้ว่าท่านมีหนวดหรือเปล่า นี่ค่ะสรุป ก็คือ ก็อยู่ ใกล้ไง

เพราะว่าลมเนี่ยมันหวนตีกลับเข้าไปที่ใบหน้านะ
แล้วก็โดนเสื้อหนาวที่สวมใส่อยู่นะคะ
ก็แสบร้อนไปแต่ดีนะครูอ้วนไม่
ไม่แบบว่าแผลแบบแย่กว่านี้ไม่ไม่ไม่ รุนแรง ค่ะ โอ้ไม่แรงใช่
ก็ไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรนะคะ
แต่ว่าข่าวที่ออกไปเนี่ยก็คอมเมนต์ว่า เป็นพระอุตริหรือเปล่านะ
ท่านก็เลยบอกว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ห้ามไม่ได้ค่ะต่างคนต่างเห็นต่างเนาะ
แล้วก็ฝากเป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะคะ
อะไรที่ทำไปทำแล้วเนี่ยแล้วมันไม่ดีก็อย่าทำอีก
แต่น่ากลัวนะตอนที่ไฟมันพลึบเข้าไป
ใช่ใช่ เอาได้ได้ อ่า อืม ดูสิฮะไหนฮะ
ดับเนอะ เออ เออมันไม่ ดับเนี่ยมัน ยัง อยู่ ก็ ก็มีให้มีน้ำมันอยู่ใน นั้นไงมีน้ำมันมีน้ำมันก๊าซอยู่ใน นั้น มัน มันศักดิ์สิทธิ์หรือ เปล่าไหม โอ้ยไม่มัน น้ำมันก๊าซอะ แต่ก็ไม่ได้มีหนวดมีเขานะ มันมี ไม่น้ำมันก๊าซมันเบาไงไม่หนวดเพราะตอนแรกอะคนก็นอกจากเรื่องนี้คนก็ไปวิจารณ์ว่าเอ๊ะใส่ชุดที่ที่ท่านสวมอยู่เนี่ย มัน มัน มันควรไหมอะไรเงี้ย ท่านคง หนาวที่จริง ไม่ ฉันก็เห็นภาพที่อินเดียเขาก็ใส่อย่างนี้นะ หนาวค่ะ เป็นเสื้อหนาวค่ะ เราเราเคยนะ เออเราเราเคยเราเคยมีเตาแก๊สปิกนิกอะค่ะแต่หมายถึงที่เป็นสี่เหลี่ยมที่ค่ะ
แบบมาอย่างนี้แล้วร้อนนะคะ แต่คิดว่าไฟ้ จากน้ำมันก๊าซแบบนี้ไม่น่าจะร้อนเท่า โอ
แต่ดูดีๆนะที่พูดนี่ก็คือว่าแก๊สเนี่ยก็ต้องดูดีๆว่าเราปิดปิดสองหัวหรือยังนะอ่านะมันมาไกลนะ
ใจนะ เหรอ แองจี้ ขอหาอะไรกินหน่อยได้ไหม ค่ะ ได้ ไม่ไม่ไม่ต้องไปขอแองจี้ ได้แม่

อ้าว
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
คุณคะตอนช่วงนี้คุณไปเที่ยวไหนบ้างหรือเปล่า
ไม่ได้ไปเลยค่ะ จะลงต้องลงใต้ไปสมุยอะไรบ้างไหม

ต้องระมัดระวังนะ แค่ไปนั่งเล่นเฉยๆ รอที่จะเช็คอินเข้ากับโรงแรม ค่ะ
เขาบอกว่าแนะนำโรงแรมให้พี่สาว แล้วพี่สาวเนี่ยก็ไป อ่า
ก็ปรากฏว่าจองลงโรงแรมไปเสร็จหมดแล้วปั๊บ
กำลังจะรอเช็คอินเข้าห้องก็ไปนั่งเล่นนั่งรอสั่งกาแฟมาทาน

ระหว่างที่รอนั้นก็สั่งกาแฟมาทาน ค่ะ
แล้วก็มีอะไรส่วนประกอบมา
ก็เห็นขวดขวดหนึ่งก็คิดว่านี่คือไซรัป

เติมเท่าไหร่เท่าไหร่ หวาน ก็ไม่หวาน
ก็เติมอีกก็ไม่หวาน
ปรากฏว่า มันคือน้ำยาล้างจาน
ค่ะคุณ อ้าว มันใสเหมือนกันเนาะ ใช่ ใสๆหนืดๆเนาะ

ซึ่ง ก็เลยนางก็ตกใจอะเนาะ
แล้วก็วิ่งเข้าห้องน้ำไปอาเจียนนะคะ
ซึ่งได้ความมาว่าน้ำขวดของที่ใส่ไซรัปมากับน้ำยาล้างจาน
ทางโรงแรมบอกว่าขวดมันคล้ายกัน

ก็ได้รับการดูแลจากจากผู้จัดการโรงแรมอย่างดีอะนะ

แล้วก็ในมื้ออื่นๆที่จะทานอยู่ในโรงแรมตลอด
ซึ่งก็ยังมีการดูแล

แล้วก็จะบอกว่าจะพาไปตรวจที่โรงพยาบาลพยาบาลแล้วก็จะฝากดูแลเรื่องอื่นๆให้ให้เรียบร้อยเลย
ก็น่ารักดี นะคะ ใช่รับผิดชอบดี รับผิดชอบดี
ซึ่งทางด้านผู้ที่เฟซเอ่อเอ่อลงใน Facebook อันนี้ก็บอกว่า
อย่าถามนะว่าโรงแรมอะไรเพราะไม่อยากเป็นดราม่า
แต่ก็มาเล่าให้ฟังกันสบายใจ
ใกล้เคียงแต่เอ๊ะเดี๋ยวนะมันไอ้ขวดมันไม่มียี่ห้อเหรอ?

เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ใส่เขาใส่เป็นเหมือนแก้ว
เขาตัดยี่ห้อมาแล้วเขาคงใส่ขวดแบบว่า โรงแรมอะ ตามโรงแรมอะ อันนี้
มันลักษณะมันจะเป็นขวดที่มันเป็นกลมๆหรือเปล่าที่มันมีตัวตัวสีเงินเงินที่มันเลื่อนออกมาได้
เหมือนกับเป็นไซรัปราดบนแพนเค้กอะไรอย่างนั้นนะเนาะ
คล้ายๆ อะ ใช่ใช่ใช่ ก็เหมือนกับน้ำผึ้งเหมือนไซรัป อะไรอย่างเงี้ย

คิดว่ามันคงจะเป็นขวดที่วางอยู่ข้างหลังอะที่มันวางอยู่ใกล้
อยู่ใกล้โซนล้างแก้วล้างอะไร แบ่งมา

ก็คงจะเพลินๆนะกำลังนั่งเพลินๆอยู่
ซึ่ง ท่านนี้ก็บอกว่า ทานเข้าไปก็แบบว่าเอ๊ะก็มีเอ๊ะเหมือนกันนะมันคือ อะไร
แต่มันมีความรู้สึกว่ามันคงจะเป็นไซรับแบบออร์แกนิคหรือเปล่าเนี่ย

ย่าหวานเหรอแล้วมันมีกลิ่นมะนาวด้วยเหรอ

ชงป่ะถ้าชงแบบ ถ้าชงฟองมันขึ้น

มันเชื่ออย่างแรก อืมเป็นไปได้ นะฮะ

คุณดู เป็นแกแก คืออะไร แกหลอน มาแล้ว
มายังอะอ๋อนั่นไง อะไรอะ ไหน ไหน ข้างบนนั้น

เนี่ยนะฮะ ไปดูจุดเกิดเหตุกันเลย โดย

พอดี ก่อนถึงสถานีรถ

มันคือหุ่น หุ่น อ๋อ ทำไมไปอยู่ตรงนั้นน่ะ

อย่างหนึ่งเหรอ ถูกนะฮะก็บอกว่า

เลนไทน์ ไอ้นู่นไอ้ฮอลโลวีน
ไม่ได้เอาลงเหรอ ไม่ได้เอาลงแต่
นะคุณ นะฮะ ถ้า

คนตกใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า

เอาตัวด้วยเหรอคะ ไหนๆก็ไหน
ไหน ไหน เป็นตุ๊กตา

ก็เป็นหุ่นเสื้อผ้าเนี่ยแหละ

เด็กเกรดร้านเขานั่นแหละ คุณเห็นไหม เออเห็นแล้วเห็นแล้ว

เขาก็ทำนั่งลงนั่งร้านเป็นเรื่องเป็นราวเลยเห็นไหมล่ะ

ทำให้คิดได้แหละแวบแรกที่ยังไม่ได้ตั้งสติ

จุดขายเขาเป็นจุดจุดจำอะไรอย่างนี้

คือทุกคนมีรถจักรยานยนต์มีอะไรเนี่ยเวลานี้ล็อกคออย่างเดียวไม่พอแล้ว
ต้องเก็บให้เป็นเรื่องเป็นราวแบบคือให้รู้ว่าปลอดภัย
จากที่เมื่อก่อนเคยจอดไว้อย่างนี้ไม่หายไม่เป็นเนี่ย
ตอนนี้คือเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยคนออกมาทำแบบนี้เยอะมาก
แต่แก๊งนี้คุณผู้ชมคะไม่เหมือนแก๊งอื่นค่ะ
เขาเรียกว่าแก๊งโดเรมอน ทำไมอะ
ก็ทุกครั้งที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่เขาจะใส่เสื้อลายโดเรมอน อ๋อเหรอ

เขาถือว่าเขาถือว่าเป็นมงคลนะคะก็อย่างนี้ค่ะ
พลตำรวจโทษธิติแสงสว่างนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เข้าจับกลุ่มนะ
มีนายสุเทพโดยศรีนะคะอายุยี่สิบหกปีค่ะ
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญากรุงเทพใต้นะคะ
แล้วก็มีนายอนุสรหรือเบิร์ตดวงเพชรนะคะอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
ผู้ต้องหาตามไหมจับสารอาญาธนบุรีค่ะ
แล้วก็นายอมรหรือบอลนะคะอายุยี่สิบสี่ปีนะคะ
ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้คือร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนนะคะ
แล้วก็ไม่ได้จับได้อย่างเดียวนะของกลางก็ได้นะคะ
ก็คือได้รถจักรยานยนต์สองคันเนาะอืม
สำหรับการจับกุมจับกุมนะคะก็สืบเนื่องมาจากว่า
แก๊งโดเรมอนเนี่ยตะเวนก่อเหตุลักรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยเนาะ
ไปทั่วกรุงเทพนะคะแล้วก็บริเวณปริมณฑลคือไปหมดอะ
ทำมาแบบนี้สิบครั้งแล้วนะคะ
แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นอย่างมากนะคะ
โดยกลุ่มคนร้ายก็จะมีเอกลักษณ์พิเศษอย่างที่บอกไปแล้ว
ก็คือทุกครั้งจะออกไปปฏิบัติงานเนี่ย
เขาจะสวมเสื้อโดราเอมอนเพราะเขาบอกว่าเป็นความเชื่อว่าเป็นเสื้อนำโชคนะ
โดราเอมอนเป็นเสื้อนำโชค อ๋อนี่ก็เป็นเสื้อทีอ๋อก็น่ารักดีเสื้อน่ารักดี เขาว่าอย่างนั้นนะคะ เอาแต่เสื้อน่ารักแต่คนนะสิคนเออจาก
การสืบสวนนะคะผู้ต้องหาสามคนก็ ให้การ
คือสารภาพอะเพราะว่ามันมันทนโทษเนอะ

โดยนายอนุสรนะแล้วก็นายสุเทพให้การว่าอย่างนี้ค่ะ
แก๊งโดเรมอนเนี่ยจะแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนนะคะ
ก็คือนะหน้าที่ในการลักรถจักรยานยนต์
หน้าที่ในการนำรถไปซุกซ่อนนะคะ
แล้วก็หน้าที่ในการนำรถจักรยานยนต์ไปทำกุญแจ

ใช่ค่ะโดยได้เงินค่าจ้างทำประมาณ หนึ่งพันถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาท
คือไม่ได้ทำเองนะมีคนจ้างทำครูอ้วน ค่ะ อ๋อ
คันละ พันกว่าบาทคุ้มไหม
ครั้งละพันถึงพันห้านะคะ
ส่วนนายอมรให้การว่าอย่างนี้ค่ะ
ทำหน้าที่นำรถจักรยานยนต์ไปทำกุญแจ

เป็นสถานที่ซุกซ่อนรถจักรยานยนต์ที่ ลักมานะอืม
โดยเขาได้รับค่าจ้างครั้งละห้าร้อยบาท
คือให้ที่แอบห้าร้อยบาท
ก็จึงเตือนมาให้ประชาชนนะคะ
ระมัดระวังทรัพย์สินของท่านเนาะ

แล้วก็ล็อกคือล็อกอะไรได้ล็อกอะ
ล็อกให้ไม่ให้มันคือทำยังไงก็ได้ให้ยากอะค่ะ

ใช่ค่ะเราเคยดูกล้องวงจรปิดนะเป็นหอพักนะ
ที่สว่างคือไฟเนี่ยสว่างเลย

แล้วก็มาเร็วด้วย นะเวลา ขโมยไปเนี่ย มา เร็ว

เพราะฉะนั้นล็อกให้มันลำบากที่สุดนะคะให้
ให้มีเวลาให้เขาใช้เวลาในการที่จะเอารถเราไปยากอย่างเงี้ย
ก็ดีแต่อย่าทำอย่าทำเลย
คนก็เดือดร้อนกันอยู่แล้วเนอะอ้วนว่าไหมล่ะ

แล้วช่วงนี้นะเวลาไปไหนมาไหนก็จะไปอยู่ในที่ที่เยอะ
จอดรถกันเยอะๆด้วยก็ จะอันต ค่ะ
ทุกอย่างวันนี้แม้กระทั่งถังก้งถังแก๊สอย่าว่าแต่มอเตอร์ไซค์เลย

มันเอาไปขายเป็นเศษเหล็กหมดเลย

ทุกวันนี้เขาบอกเล่นโซเชียลก็เสียเงินได้

แม้กระทั่งบอกว่ารถลาที่จอดเอาไว้อะ

ถังแก๊สหรือแอร์แอร์บ้านอะก่อสร้างยังหายแบบว่าโอ้โห
ใช่ ลิฟต์ยังหายได้ แล้วอีกอันหนึ่งเอ่อ
เพื่อนก็เตือนมาเนอะเพื่อนเขาเป็นตำรวจเขาก็ ฝากบอกว่า ค่ะ
เวลาเราจอดรถเนี่ยหน้ารถนะข้างหน้าค่ะ ตรงคอนโซลนะคะ ค่ะ
ระวังเศษตังค์เศษตังค์เหรียญก็ได้แบงค์เล็กแบงค์น้อย
ยี่สิบก็ไม่ได้แล้ว มันคือคนมันล่อใจอย่าวางแว่นที่เขาจะคิดว่ามีราคา
เอาเป็นว่าอย่าวางของเพราะว่าพอเขาเห็นปุ๊บเนี่ยเขาเขาคิดขึ้นมาว่า
มันจะต้องมีอะไรอีก ก็จะทำลายทรัพย์สินเราแล้วก็เอาของเราไปอย่าวาง
และที่สำคัญคือ คือเก็บให้เรียบเลยบางคนแบบเออแค่เหรียญเล็กน้อยเนาะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อครับ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ

คุณชมพู่ก็จะเห็นความน่ารักของสามคนนะสายฟ้าพายุแล้วก็อะไรนะ
เอมิเกลน่ารักมากจริงแล้วก็ทำให้เขาเป็นน้อง
ชายแล้วก็คุณแฟนชมพู่เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเหมือนแบบพี่พี่คนเป็นพ่อไปด้วยอะแหละนะครับ
ซึ่งภายในงานถูกเนรมิตให้ออกมาในรูปแบบที่เรียบง่ายแล้วก็แต่ดูสวยอลังการ
ก็มีครอบครัวทั้งสองฝ่ายนะฮะรวมไปถึงคนดังในแวดวงบันเทิงไฮโซ
คนในแวดวงสังคมเนี่ยเอาร่วมเป็นสักขีพยานกันเต็มเลย
โอ้โห ชุด อ๋อคิดที่เขาไปถ่าย
ก่อนหน้านี้ก็มีเขาเขาเลิกกันเขาอะไรกันเนี่ยวันนี้ เขาก็เดินทางมาประสบความสำเร็จเรื่องความรักของเขาแล้ว

ใช่ แต่เขาก็เป็นวัยเจริญพันธุ์นะตอนนี้ถ้าเกิดมีลูกตอนนี้ก็แข็ง แรง ดีเนาะ โอ้ แม่ กู
ไม่ได้ยินคำนี้มานานมากวัยเจริญพันธุ์ วัยเจริญพันธุ์
สมัยก่อนก็แต่งประมาณนี้แหละเนาะ ใช่ค่ะ
ฉันจะพูดแต่พูดไม่ทันนึกไม่ออก
ไปเจริญพันธุ์ ก็มีดาราไปร่วมกันเยอะแยะเลยนะนี่
อันนี้คุณพ่อ นี่คุณพ่อของแพทิเซีย หน้าเหมือน

เป็นคนที่บริหารโรงแรมเก่งมาก

อืมทุกคนสบายลูกครึ่งหมดเลยนี่สายฟ้าพายุนะ ไหนปะ
ก็จะมีเพื่อนเขาแต่เขาบอกงานจัดแบบเรียบง่าย
เออพ่อก็ดูใจดีเนาะ โอเคจ้ะ
นี่นะฮะ ขอแสดงความดีด้วยเนาะ ยินดีด้วยค่ะ
สดชื่นจริง ยินดีด้วยนะคะ
เอามา วัยรุ่นฟันน้ำนม
วัยรุ่นไฟน้ำนม ร้องไงแม่ร้องเป็นเหรอ

อุ้ยดีนะไม่ร้องเป็นแบบอื่น ร้องไม่อื่นไปยังไงแม่
เอาที่เขาร้องผิดกันอยู่ตอนนี้ ดำ
ดีนะช่วงที่ร้องเนี่ยสมองไม่ ไม่เบลอ ไม่เบลอ
และที่สำคัญเนี่ยนะคะถูกใจเด็กนะเด็กเล็กร้องได้นะ
แล้วมีมีคลิปหรือเปล่าไม่ทราบดูสิ
เป็นหน้าเวทีเนี่ยไปกองกันอยู่ร้องได้น่ารักมากนะคะอะ

เขาโพสต์นะคะเขาบอกว่าวัยรุ่นฟันน้ำนมก็มาเชียร์พวกเราด้วยนะนี่นะคะคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เขาร้องเพลงที่บอกล่ะค่ะ
บางบางอันมันโป๊มันอะไรอย่างงี้เนาะถ้าเป็นเนื้อหาประมาณนี้เราว่าเด็กเขาร่วมสนุกได้เนี่ยก็จะดีมากเลยนะ
แล้วจังหวะมันดูแบบนี้เนาะมันร้องตามได้อะ ถูกไหมคะ เวลาแบบมันต้องมีเมโลดี้ทำให้คนแบบติดหูไหมคะครูถ้าเกิดทฤษฎี ใช่
ใช่ใช่ เขาเขาเขาเก่งมากเลยที่เขาจะอ่านได้ออกว่าตัวโน้ตตัวนี้ความยาวความสั้นแค่นี้คีย์อะไรอย่างนี้ที่มันจะพอดี ทฤษฎีทางการ
เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมันจะต้องกว่าจะแต่งเพลงได้เพลงหนึ่งงานเหลือเกิน ทุกวันนี้เอาแค่แบบคนติดหูเพราะว่ามันเปลี่ยนโลก จากเฟซบุ๊ ก สู่ TikTok จริง พูดได้
ใช่ ถูกต้องไหมถ้าเพลงเนี่ยดังวันนี้ดูสิศิลปินดังดังดังดังเนี่ยมาจาก TikTok เพราะอะไรมันจะต้องง่าย
ใช่ คำไม่ต้องคิดอะไรเยอะ คำอยู่ที่ปลายปากเนี่ย
รสแบบไหนที่มันต้องแบบติดติดหูติดใจ

เรื่องเก่านมนานปลีเราท่านรู้ดีเรื่องคุณช้างคุณแผน

ทำไมอะ พอคุณพูดว่ารุ่น เรา ขอหยอดตา ทีหนึ่งก่อนนะฮะ
แล้วทำไมจำได้จนถึงทุกวันนี้ ของครูสักเพลงหนึ่งที่ที่ครูจำได้ ร้องไห้เหรอมดดำ ร้องไห้เลยฟังครูร้องแต่ละ
เพลงเนี่ยร้องไห้เลย

เหรอ อะไรกระสือ

แต่เราเชื่อว่าคนที่ดูทางบ้านอยู่ตอนนี้

เอากล้องจับมาใกล้ๆหน้ามดดำหน่อยค่ะมดดำ ร้องไห้เลยเหรอ
มดดำร้องไห้เลย อะ ต่อค่ะ

มาพูดถึงสายลิเกกันบ้างคุณค่ะค่ะ

ถ้าสายลิเกต้องพูดถึงคนคนนี้
สอนรามน้ำเพชร อุ้ยหล่อมาก

แต่ว่า ต้องยอมรับนะว่าเขาดังมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ หวานหยด
เขาเป็นขวัญใจแม่ยกมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เขาชื่อว่าแบงค์อ่าแบงค์สอนรามนะคะ
แต่ว่าในช่วงที่โควิดที่ผ่านมาเนี่ย

งานเงินหดหายไประยะหนึ่ง
แต่พอเริ่มคลี่คลายเขากลับมาได้ค่ะคุณขา
และก็แม่ยกก็ยังรักเขาเหมือนเดิมนะคะ
โดยล่าสุดเนี่ยเขาได้โพสต์ภาพ
ในงานวันเกิดของเขาและระบุข้อความว่า

ขอบคุณทุกๆคำอวยพรที่มีมาให้

ไม่กราบได้ยังไงคุณขาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ แม่ยกเนี่ย โอ้โห
ปลื้มโดยการที่ เซอร์ไพรส์เค้กเงินสด สิบสาม ชั้นค่ะ ใช่ นะคะ โอ้โ ห
ก็เลยบอกว่าแบงค์ขอกราบขอบคุณและขอให้ย้อนกลับไป
ถึงแม่ยกทุกๆท่านนะคะที่อวยพรมาเป็นร้อยร้อยพัน
พันเท่าของของขวัญทุกบาททุกสตางค์เค้กก้อนโตดอกไม้
ทุกช่อที่แฟนคลับนำมาให้แบงค์ขอบคุณแฟนต่างต่าง
ประเทศแฟนคลับในกลุ่มปิดและขอขอบคุณคุณพ่อคุณ
แม่แบงค์จะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวัง โอ้ยดูสิคุณ
ดูหน้าตาของเขามีความสุขเหลือเกิน

นี่แหละ น่ารักมาก เบลล่าถ่ายกับใครก็สวย นี่ เนี่ย
เออแต่ก็จิ้นกันนะ จิ้นนะจิ้น อืม เอ๊ะแต่ไบท์กับเบลล่ายังไม่เคยทำงานด้วยกันเนาะ
เดี๋ยวจะมีไบท์ยาย่าใช่ไหม ค่ะไบร์ทกับไบร์ทกับยาย่าถ่ายหนัง อ่าใช่ไหม รักเนอะ
ดีนะทำงานมากมากเที่ยวบ้างค่ะจะได้พักผ่อน ค่ะ แต่ถือว่าไบท์ปีนี้ไปเมืองนอกเยอะมากนะ
เขาเป็นตัวแทนเป็น brand ambassador ของหลายแบรนด์เหมือนกัน นะครับ ใช่ไหม
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันนะฮะวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีขอบคุณครูอ้วนก่อน
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันก่อนครบธงชาติไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา